สวัสดีครับ ถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิ
นับวันนั้นดูเหมือนว่าจะสูงขึ้นเรื่อย
แน่นอนครับมีผลเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกับภัยต่างๆโดยเฉพาะสถานการณ์ภัยแล้ง
ในขณะที่บางจุดบางพื้นที่นั้นก็มีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองเช่นเดียวกัน
ลักษณะอากาศตอนนี้เป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาตรวจสอบพร้อมกัน
ตอนนี้ยังพบว่าปัจจัยสำคัญที่มีบทบาทต่อลักษณะอากาศในเมืองของเรา

เนื่องมาจากความร้อนหรือว่าหย่อมความร้อนสีแดงๆที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะ
บริเวณทางตอนบนอย่างต่อเนื่องอาจจะแรงหน่อยในช่วงกลางวัน
จึงทำให้อุณหภูมิในช่วงบ่ายนั้นค่อนข้างสูงเลยทีเดียว
ภาพรวมแล้วมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด
ก็คืออุณหภูมิตั้งแต่ สามสิบห้า ไปเรื่อยนะครับจนทะลุ สี่สิบ องศาเซลเซียส
จากการคำนวณจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวี
เมื่อช่วงบ่ายวันนี้อุณหภูมิสูงสุดของเมืองไทยครับอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส
คำนวณต่อไปจนถึงพรุ่งนี้เช้าคาดการณ์ว่าพื้นที่อีสานตอนล่างนะครับ
อุณหภูมิสูงในทีเดียวหกโมงเช้าอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส
ส่วนช่วงบ่ายวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับคาดการณ์ว่าอุณหภูมินั้นอาจจะทะลุไปแตะที่ สี่สิบสอง องศาเซลเซียสนะครับ
จากเรื่องของอุณหภูมิความร้อนแล้วหนึ่งสิ่งที่อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังแล้วก็ป้องกันกันหน่อย

โดยเฉพาะช่วงสายกับช่วงบ่ายนั้นแสงยูวีอาจจะรุนแรงเป็นพิเศษ
ในแต่ละพื้นที่ของประเทศไทยก็จะรับพลังงานจากแสง ยู วี มากน้อยแตกต่างกันออกไปนะครับ
โดยพื้นที่ที่คาดว่าจะได้รับอันตรายจากแสงยูวีมากที่สุดก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ครับ
รองลงมาก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานภาคเหนือและก็ภาคกลางตามลำดับ ส่วนบริเวณตอนกลางของประเทศนะครับ
อย่างที่บอกไปนอกจากตอนนี้จะต้องระวังเรื่องของอากาศที่ร้อนแล้ว
ตอนนี้ก็ยังคงได้รับอีกหนึ่งปัจจัยครับที่เข้ามามีบทบาท
ก็คือเรื่องของกระแสลมตะวันออกเฉียงใต้
อบเอาความชื้นมาปกคลุมในบริเวณดังกล่าวอย่างต่อเนื่อง
จากจะทำให้อากาศร้อนอบอ้าวแล้วยังคงทำให้บริเวณดังกล่าวมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้นะครับ
ถ้าหากความชื้นมากเพียงพอแต่ฝนที่ตกลงมานั้น ค่อนข้างที่จะน้อยครับ
จึงไม่สามารถที่จะบรรเทาสถานการณ์ภัยแรงที่ตอนนี้ขยายวงกว้างอย่างต่อเนื่อง
ล่าสุดตอนนี้ทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยมีการประกาศออกมาแล้วนะครับ
ที่ตอนนี้ถูกประกาศให้เป็นพื้นที่ประสบกับปัญหาภัยแรง
ดังนั้นใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวคงต้องบริหารจัดการน้ำให้ดีเป็นพิเศษครับ
จากปัญหาภัยแรงแล้วอีกหนึ่งปัญหาที่ตอนนี้เริ่มทวีความรุนแรงขึ้นแล้วก็คือ
เรื่องของสถานการณ์หมอกควันไฟป่าครับ
ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือมีหลายจังหวัดเลยทีเดียวนะครับที่ตอนนี้ถูกประกาศเป็นพื้นที่สีเหลืองก็คือ
สภาพอากาศนั้นเริ่มมีผลต่อสุขภาพของประชาชน
ดังนั้นเด็กผู้สูงอายุรวมมาถึงผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคระบบทางเดินหายใจ
คงต้องดูแลรักษาสุขภาพเป็นพิเศษในระยะนี้นะครับ
นี่คือภัยต่างที่แต่ละจุดแต่ละพื้นที่ของประเทศไทย
ต้องเฝ้าจับตามองเป็นพิเศษแล้ว

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ